มาดูเรื่องเพื่อนบ้านที่มีปัญหากันหน่อยนะคะบ้านใกล้เรือนเคียง
แต่ว่าปรากฏว่าบ้านข้างเนี่ยขายไก่ย่างควันของไก่ย่างก็ทำให้เพื่อนข้างบ้านเดือดร้อนนะคะ
เพราะว่าแม่ก็ป่วยด้วยค่ะ
นี่คือสภาพที่บ้านหลังนี้เขาบอกเขาต้องเจอตลอดเวลานะคะ
แล้วก็แม่เขาอายุเก้าสิบปีป่วยเป็นโรคความดันก็ต้องสูดควันแล้วกลิ่น
จนทำให้ความดันโลหิตเนี่ยขึ้นสูงนะคะแล้วก็ทำให้เพื่อนบ้านสองหลังเนี่ยมีปัญหากัน

หมู่บ้านบัวทองธานีที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
ทีมงานวันนี้ไปนะคะไปที่บ้านหมู่บ้านหมู่บ้านแห่งนี้นะคะ
ไปพร้อมกับประหลัดอำเภอบางบัวทอง
ก็พบว่าบ้านที่มีควันออกมาเนี่ยเขาเปิดเป็นร้านไก่ย่างนะคะ
ซึ่งวันนี้ปิดร้านก็เลยไปคุยกับบ้านที่ได้รับผลกระทบคือบ้านของคุณจิตมาศนะคะ
ก็บอกว่าร้านขายไก่ย่างเนี่ยเปิดมาสี่เดือนแล้วแล้วแต่ละวันก็จะมีกลิ่นมีควันลอยเข้าบ้านเธอ
ได้รับผลกระทบมากเลยเพราะว่าแม่อายุเก้าสิบก็ป่วยเป็นความดันสูง
ตั้งแต่เพื่อนบ้านมาเปิดร้านขายไก่ย่างอาการก็เริ่มแย่
เพราะว่าต้องสูดดมควันแบบนี้ทุกวันนะคะ
ก็เคยไปคุยกับเจ้าของร้านและขอให้ปรับปรุงให้ท่อดูดควันสูงขึ้นอีกหน่อยนะคะ
แต่ว่าเจ้าของร้านไก่ย่างบอกว่าให้เขาไปหาช่างมา
ซึ่งเขาก็บอกว่าร้านไก่ย่างน่าจะต้องเป็นผู้ที่รับผิดชอบเรื่องนี้ไม่ใช่เขาค่ะ
อันนี้ก็คือทางฝั่งของผู้ได้รับผลกระทบนะคะ

ย่างไก่เนี่ยมีควันแล้วเขาก็พร้อมที่จะปรับปรุงและติดต่อช่างไว้แล้วแต่ช่างไม่ว่างต้องเลยปีใหม่ไปก่อน
วันที่เพื่อนบ้านเข้ามาพูดคุยเนี่ยก็บอกว่ารอช่างอยู่ต้องเป็นหลังปีใหม่ แล้วตอนนี้เขาใช้วิธีแก้ปัญหาโดยให้ลูกน้องเนี่ยเอาขี้เถ้ามากลบถ่านเวลาย่างไก่
มันจะได้ไม่มีควันเยอะแต่ไก่จะสุกช้าหน่อยแต่ก็อันนี้ก็ต้องทำนะคะส่วนที่มีข่าวออกไปบอกว่าเขาบอกกับเพื่อนบ้านว่าถ้ามีช่างเนี่ยให้เอามาทำเลย
เขาบอกขออนุญาตชี้แจงผ่านทางไทยรัฐทีวีนะคะที่พูดไปแบบนั้นก็คือหมายความว่าถ้าเพื่อนบ้านมีทีมช่างพร้อมที่จะเข้ามาทำก็ให้ติดต่อเข้ามาเลย
เขาเนี่ยออกค่าใช้จ่ายให้เองไม่ใช่ไม่อยากให้ตีความว่าตนเองเนี่ยให้เพื่อนบ้านไปหาช่างมาแล้วมาทำมาออกค่าใช้จ่ายมันไม่ได้หมายความแบบนั้นแต่หมายถึงว่าถ้ามีทีมช่างให้เอาทีมช่างเข้ามาเดี๋ยวค่าใช้จ่ายเนี่ยเขารับผิดชอบเองนะคะ
ขณะที่ปลัดอำเภอบางบัวทองนายปวีณวัฒน์ค่ะ มาตรวจสอบแล้วบอกว่านี่เป็นพื้นที่ความรับผิดชอบของเทศบาลเมืองใหม่บางบัวทองเพราะนั้นก็ประสานไปทางเทศบาล ให้เจ้าหน้าที่เทศบาลเนี่ยช่วยมาเป็นคนกลางในการเจรจาพูดคุยนะคะมีคนกลางจะได้ไม่กระทบกระทั่งกันนะคะะประสานงานกันผ่านคนกลางค่ะ